สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณชนะสวัสดีครับคุณสุภาษาราครับ
กัดกันให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว เอาล่ะ
มาเจอกับพวกเราแบบนี้นะครับเรื่องราวข่าวสารก็มีให้ได้ติดตามกัน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของหมูที่มันไม่หมูซะแล้ว
โอ้โหไม่ค่อยหมูเลยต้องควักกระเป๋าเพิ่มให้หมูมากขึ้นช่วงนี้

โอ้โห ถ้าหมูแพงมากนักก็ไปลงทุนกับอย่างอื่นสิ

เรื่องของหมูแพงครับทางภาครัฐเขามีวิธีการในการช่วยเหลือแล้วนะครับ

ได้ออกมาเปิดเผยวิธีเยียวยาช่วยเหลือประชาชนจากสถานการณ์เนื้อหมูที่มีราคาแพงครับ
ด้วยการออกโครงการโมบายพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน
โดยจะขายเนื้อหมูในราคาไม่เกินกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาทภายในสัปดาห์หน้า

ใช่และจุดแรกที่เขาจะขายนะคะเรียกว่าเป็นจุดทดลองแล้วกัน
ที่หมู่บ้านสวนพึ่งซอยประเสริฐมนูกิจยี่สิบเก้าเขตลาดพร้าวกรุงเทพนี่แหละ

แล้วก็จะขยายไปทั่วประเทศให้มีตั้งหกร้อยจุดในเวลาไม่นานนี้
ไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่แต่ใช้คำว่าไม่นานนี้
ทั้งยังมีการจัดโครงการอาหารจานด่วนร่วมกับตลาดสดต่าง
ร้านทงฟ้าราคาประหยัดห้างสรรพสินค้าจำหน่ายอาหารในราคาถูกคำว่าถูกเนี่ยเท่าไหร่ดีนะ

ช่วยเหลือประชาชนในตอนนี้ก็ต้องเข้าใจนะแล้วก็ต้องยอมรับจริงว่ามันมีผลกระทบมาก
เพราะว่าแต่ละเมนูในปัจจุบันก็ใช้หมูทั้งนั้นแหละ

คุณผู้ชมครับใครก็ตามนะครับที่ชื่นชอบอยากจะเป็นคนเล่าเล่าข่าวนะ
แล้วมาร่วมงานกับพวกเราก็สมัครกันได้
สมัครกันได้เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ไทยรัฐตามหาคอเล่า
คือเปิดมานานแล้ว แล้วทีนี้ก็ยาวไปนะครับ
เปิดรับสมัครไปจนถึงสิ้นเดือนนี้เลยนะคุณสุภาษานะ
แล้วใครที่จะสมัครได้บ้างอายุยี่สิบปีขึ้นไปไม่จำกัดเพศ
ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์
เล่าข่าวเลยเอาตามสไตล์ของตัวเองเลยค่ะ
แต่ว่าต้องไม่เกินหนึ่งนาทีนะอัพโหลดลงยูทูปอัพโหลดลงติ๊กต๊อก
แล้วก็ส่งลิงก์มาค่ะที่อีเมลของเรา
เอาแบบนี้ละกันคุณผู้ชมอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
เรื่องต่อไปไม่อยากให้พลาดเลยเรื่องนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นควันหลงลอยกระทง
แต่ไม่เกี่ยวอะไรกับกระทงหรอกเกี่ยวกับเงาด้านหลังนั่นนะ
ดูดีคู่นี้เขาถ่ายรูปกันก็ยิ้มสวยยิ้มดีแต่ข้างหลังมันมีอะไร
เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้ คู่ กัดสะบัดข่าว คู่ กัดสะบัด ข่าว
เอาครับคุณผู้ชมยังส่งข้อความไลน์มาพูดคุยทักทายเราได้นะครับ
ช่วงบ่ายแบบนี้ไม่อยากให้มือว่างดูไปด้วยมือเนี่ยก็นั่งพิมพ์ไปด้วย
ทีมือว่างด้วยแล้วเขาง่วงด้วย
แหมตาลอยนึกว่าเบาหวานขึ้น

โทรศัพท์มือถือมาดูข่าวกับเราแล้วก็ส่งไลน์มาคุยกันโดยเฉพาะเรื่องของการฉีดวัคซีน
มีข่าวดีน้องหนูสิบสองถึงสิบแปดปีในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
จะได้อะไรได้ไฟเซอร์ค่ะ
พฤศจิกายนถึงเจ็ดธันวาคมบ่ายโมงตรงถึงห้าโมงเย็นค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ไหนก็พูดถึงน้องหนูไปดูความน่ารักของเด็กกันเลยนะครับ
ในสบัดข่าวเด็ก สบัดข่าวเด็ก
มาแล้วมาแล้วโอ้โหช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณสุภาษาราชอบมากเลยนะ
ดิฉันอยากเป็นดาวติ๊กต๊อกค่ะ

สังเกตไหมโดยเฉพาะน้องหนูเขาบอกว่าแข่งกันใหญ่เลย
และน้องคนนี้น่าจะติดอันดับต้นไปดูการสะบัดเอวหน่อยค่ะ

สนุกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาคุณพ่อสอนภาษาอังกฤษ
แม่เรียนกับคุณพ่อแบบนี้เกรดสี่จะไปไหนล่ะลูกเอ้ย
นั่งฟังสามสี่รอบแล้วพี่อ้อยภาษา
รียนออนไลน์ซื้อนำครูนี่พ่อนี่เรียนมาก่อนภา
ษาอังกฤษนี่เบิ่งสิพาอ่าน เอาอ่านให้
ฟังก่อนเหนียว อันใดผิดสิบอก จ้า โอเค นั่น ตามตัว อันนี้อ่านว่าอะไร
เห็นไหมจีตี เออจีตีเอาคำต่อไป อิง แฮดเออ จีตี อิง แฮท

ตามพ่อ โอเคนะสะฮีบสะฮีบสะฮีบ เออ โอเค โอ้ อันคุณพ่อให้ถามแน่ยี่ห้อเกิบนั่นไนกี้สิให้อ่านนิเก้บ่

แต่คุณสุภาษาลาเมื่อกี้คุณพูดอะไร

ไนกี้อะถ้าให้คุณพ่ออ่านคุณพ่อคงอ่านยี่ห้อนิเก้เนาะถ้างั้นอะ
ก็ก็อ่านงี้ปะล่ะคิเต้คิเต้

โอ้โหเก่งจังเลยเฮ้ยคุณภาษาอังกฤษได้นี่

แสดงว่าถ้าถามอะไรไปตอบได้หมดเลยสิ

ได้ได้ เอ้าเดี๋ยวที่นัดกันมันยาวกว่านี้

สีเหลืองเยลโล่ คุณคุณไม่ส่องแสงให้ดิฉันเลยค่ะ
เดี๋ยวผมจำได้แล้วมันมีนัดผลไม้นัดผลไม้

Yellow. อ้าวชมพู่

เอ้าไม่ได้เหรอ มันต้อง mango ใช่ไหม ไม่ได้ ไม่โอ้ยไป

ค่ะขวัญภาวะเลยครับแต่เหตุการณ์เนี่ย
ขวัญภาวะเพราะอะไรมันเร็วมากสั้นมากเพราะฉะนั้นไปดูครับ
ค่ะ
คุณครู นี่แหละครับ
อุปสรรคของดาวติ๊กต๊อก สกัดดาวรุ่ง

แล้วแว่นดำมาเลย และหน้านิ่งมาด้วยนะ
ทำอะไรทำอะไรไม้เรียวอยู่ตรงนี้แล้วไม้เรียว

แหม มีโอกาสนะเอาเป็นช่วงพักเที่ยงไหม

ครับไปดูเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ระทึกครับ

ขับรถออกไปเลย
เอาไงเอาไงคุณตำรวจทำไงต้องตามล่าแล้วจะตามได้ไหม
เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับมาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในต่างประเทศกันก่อน
แต่ว่ามันเป็นคลิปที่ดังมากคนทั่วโลกเขาดูเนี่ย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เขารักสุนัขเห็นแล้วสะเทือนใจ
เอางี้ละกันใครที่เป็นคนรักสุนัข
ฟังเราพูดก่อนแล้วกันนะส่วนภาพไม่ต้องดูก็ได้
แต่เราจะให้ดูตอนนี้ก่อนนะฮะ
โอ้ยนี่ไงขนาดเราเราเองดูภาพอย่างนี้เรายังรู้สึกว่า
เจอพิษบูตัวนี้มันงับไม่ปล่อยเลยครับ

คนเขาพยายามเข้าไปช่วยนะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในต่างประเทศนะคุณสุภาษา

ทุกคนที่อยู่ในบริเวณนั้นเขาก็หาวิธีการช่วยนะ
เอาน้ำไปราดก็แล้วฉีดแอลกอฮอลตะโกนให้หยุดดึงเชือก
บางคนไปตีบางคนไปกระทืบเจ้าพิษบู

คือลักษณะมันเหมือนยิ่งกัดให้แน่นกว่าเดิม
ยิ่งตีมันยิ่งกัดแล้วยิ่งสะบัดโอ้โหแล้วดูเสียงของ พันโกเดนที่แบบร้อง

ผู้หญิงคนนั้นนะครับที่ใส่เสื้อสีขาวขออภัย
ผู้หญิงคนที่ใส่เสื้อสีเทามัดผมคนนั้นน่ะเขาเป็นเจ้าของของเจ้าพิษบูนี่แหละ
เธอเองก็ตกใจไม่น้อยทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันครับ โอ้โหเหตุการณ์เนี่ย
เขาว่ากันว่าเกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมหกสี่ที่ผ่านมานี่แหละครับ
เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่บีบหัวใจมากแต่ก็มีบางคนนะ

เขาบอกว่าคนที่เลี้ยงพิษบูเนี่ยจะรู้กันว่า
ถ้าสมมุติเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้
เขาจะใช้เชือกที่ที่จูงรัดมันมาน่ะ
เอามารัดคอมันรัดให้ค่อนข้างแน่นนะ
เพื่อให้มันหายใจไม่ออกแล้วมันจะคายปากออกไง
เพื่อจะหายใจทางปากลักษณะแบบนั้นเหรอ โอ้เหรอเอางี้ละกัน ใช่ใช่
คนที่เขามีความรู้เรื่องสุนัขพิษบูนะครับหรือใครเลี้ยงพิษบูแล้วมีวิธีการอะไรอย่างนี้
คอมเมนต์มาบอกเราได้นะส่งมาทางช่องทางไลน์นะครับ
มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้เวลาที่เราเอาหมาเนี่ยไปจูงเที่ยวเล่นนะคะ
เอาขออนุญาตต่อต่อด้วยเหตุการณ์ที่ทำให้คนรักสุนัขใจสลาย
เกิดขึ้นที่นครปฐมค่ะคนขับรถอยู่ตามท้องถนนนี่แหละ
เขาบอกว่าไปตามรถคันหนึ่งไงแล้วรถคันนี้แอบเอาลูกหมาทิ้งลงในถนน
สองตัวด้วยกันดูคลิปค่ะ
อุ้ยลูกหมาโอ้ยมายังไงวะ
ตายไม่รอดแล้วเหยียบนะ มาไงวะ
โอ้โหเห็นแล้วสะเทือนใจจริงครับ
สองตัวเลยใช่ไหมคุณสุภัสราเท่าที่ เราเห็นนี่นี่ตัวแรกนะ ใช่ ใช่ใช่โอ้ย
โอ้โห นี่ตัวแรกเนี่ยน่าจะถูกรถเหยียบไปก็คือรถเก๋งคันที่แซงซ้ายออกไปนะคะ
แต่ทีนี้ตามไปเรื่อยเรื่อยเพราะว่าใช้ถนนเส้นเดียวกัน อืม
ทิ้งตัวที่สองลงมา อ๋อเนี่ยเนี่ย นั่นแหละครับ เนี่ยครับ
จังหวะตัวที่สองนะครับเนี่ยรถคันนี้กระบะคันนี้แซงขึ้นมาแล้ว
แล้วก็โอ้โหปล่อยตัวที่สองลงมาอีก เนี่ยพอตัวที่สองคันนี้เขาเบรกไว้ทันเลยนะ
เขาเบรกเลยนะแล้วค่อมเจ้าสุนัขตัวนี้เอาไว้
แล้วก็ไปหยิบช่วยชีวิตมันขึ้นมา คือต้องช่วยแล้วล่ะเอาไปดูพลเมืองดีคนนี้นะครับ
จอดรถลงไปช่วยก็คือนายอุดมศักดิ์ประเสริฐพลกรังนะครับ
อายุสามสิบสามปีอาชีพค้าขายนั่นแหละครับเป็นชาวอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
เขาเล่าว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยตัวเขากำลังขับรถอยู่บนถนนมาลัยแมน
ขาเข้านครปฐมนั่นแหละจะไปตลาด
พอถึงสะพานคลองท่าสารบางปลาก็เจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดแบบนี้ฮะ
จังหวะที่เห็นลูกสุนัขตัวที่สองตกลงมาอันนี้ตัวแรกนะภาพที่เห็นอยู่เนี่ย
แต่ตัวแรกช่วยไม่ได้เสียดายจริงเสียชีวิตโดนรถทับ
แต่เนี่ยตัวที่สองครับเขาเห็นแบบนี้แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นตรงหน้ารถเขาพอดี
เขาเลยเบรกเลยเบรกแล้วก็ลงไปช่วยสุนัขตัวนี้
แล้วก็เปิดไฟขอทางเอาไว้ให้คือมีรถบังด้านหลังเอาไว้ให้
เพื่อให้ตัวเขาเนี่ยลงไปช่วยสุนัขตัวนี้ได้อย่างปลอดภัยครับ ที่สองผมเบรกเลยครับเบรกแบบเบรกคล่อมหมาไว้เลยครับ
คือมีรถคันหลังมาเขาเปิดไฟไฟฉุกเฉินให้รถเก๋งครับวีออส ก็เป็นผู้หญิงขับมาครับก็ผมก็เลย ก็ก็มุดเข้าไปเอาหมาใต้ท้องรถครับแล้วก็อุ้มขึ้นหน้ารถก็เปิดไฟพามากไปจอดหน้าตลาดครับ ก็แล้วก็ เอ่อผู้หญิงคนนั้นนะตามมา ตามมาที่หลังเขาถามว่าพี่เลี้ยงไหมผมบอกผมเลี้ยงไม่ได้ครับ
เขาก็เลยบอกงั้นหนูขอละกันเขาก็อุ้มไปเลยคือไม่ได้รู้จักกัน
ในความแบบบ้านแบบผมนี้บอกโคตรเร็วเลยครับจริง
ครับรับไม่ได้เห็นแล้วแบบเฮ้ยมึงโยนมาได้ไงวะ
คือแบบ ไม่น่ามีคนแบบนี้อะครับ
อ้าวเราเองก็ไม่ได้อยากจะไปปักปำอะไรแบบนี้นะ
เอางี้ถ้าคิดไปในอีกแง่หนึ่งก็อาจจะเป็นประมาณว่าถ้า

ใช่ไหมเอางี้ละกันคนที่ขับรถคันนี้แล้วเหตุการณ์ในวันนั้นด้วย
ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจคุณมาแสดงตัวซิว่า

มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะ
คุณตาคนนี้ดวงแข็งมาก
โอ้โหสะพานขาดค่ะที่ช่วงนี้น้ำมันเยอะอะเนอะ

คุณตาขี่รถจักรยานยนต์ไปพุ่งลงไปในน้ำลึกตั้งเจ็ดเมตร

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทุ่มหนึ่งก็คือมืดแล้วอะเนาะ

ที่กู้ภัยอบตเชียงของเขารับแจ้ง

ตกลงไปแบบนี้โอ้ยเขาก็ไปถึงจุดเกิดเหตุ

เห็นแต่รถจักรยานยนต์ นี่นี่เห็นไหม

คนหายคนหาย แล้วตาไปไหน

ใช่โอ้โหแล้วยังไงต่อรู้ไหม เออ ในขณะนั้น
กำลังค้นหาอยู่เจอครับ

เหม็งแซ่อังครับอายุเจ็ดสิบสี่ปี
แกตะเกียกตะกายอยู่ข้างนั่นแหละครับ
แกบอกว่าโอ้นี่ดีจังเลยมีคนมาเจอแล้ว
ไหนคุณตาคุณตา คุณตารอดแล้ว รอดปฏิหาร

นั่นแหละเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ตกลงไปในคลองเองแต่เอางี้ เจอแล้วยังไงรู้ไหมแกบอกว่าสบาย
ไม่เป็นไรนี่นี่ นี่คุณตา นี่คือสภาพคนที่ตกลงไปนะ

อายุเจ็ดสิบสี่ไม่เป็นอะไรเลยครับ

ขี่รถจักรยายนออกจากบ้านญาติเพื่อกลับบ้านตัวเองนั่นแหละ

พอมาถึงสะพานก็ขี่ไปเรื่อยก็ไม่ได้คิดอะไรมานะ
แต่ทีนี้ระยะสองเมตรคอสะพานมันขาดแล้วมันมืด

แล้วหายวับลงไปอย่างนั้นอะ
เอาไปลองฟังแกเล่าถึงเหตุการณ์หน่อยฮะ
มาเร็วโอ้โหไม่ทันก็กอดไปด้วยกันเลย ตอนสติไม่ได้ขาดนะ แล้วก็ถ้ากูขาดสติกูก็ตายกอดไปด้วยกัน แล้วก็แล้วก็เราก็เดินไปนี่มาน้ำมันลึกเดี๋ยวเราเกาะกิ่งไม้เนี่ย เหตุการณ์เนี่ยเนี่ยเนี่ยกิ่งไม้เนี่ยถ่ายกิ่งไม้มา เออ เออ เออ อืม

ไหน ไต่กิ่ง มันเนี่ยกิ่งไม้

ขึ้นมา กิ่งไม้ขึ้นมาสะพานเนี่ย ไม่เป็นไร

ไม่ได้ไอ้คืนนี้นะมัน ไม่ได้เป็น

ไม่เป็นไรไม่ต้องไปส่งไม่เป็นไร

ตกเองขึ้นเองนักเลง

เออเอาคุณตาแข็งแรงมากจริงแต่ก็ต้องระมัดระวัง
และทีนี้เรื่องนี้มองย้อนไปถึงหน่วยงานในพื้นที่นะ
ถ้าเกิดสะพานขาดแบบนี้ปักป้ายหน่อยไหมล่ะ
ใช่ไหมต้องมีจุดสังเกตให้ได้เห็นว่ามันชำรุดไม่สามารถขับผ่านไปได้
แล้วไอ้เหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดเรื่องสลดมาแล้วนะครับ
อันนี้ไม่ใช่เรื่องแล้วเล่นแล้วล่ะนะ
ต้องฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ควันหลงลอยกระทง หลายคนก็ไปลอยแล้วก็ถ่ายลงถ่ายรูปก็ว่าไปชี้ผมทำไมไม่ต้องชี้
ไปดูเรื่องนี้ฮะเรื่องนี้คุณผู้ชมครับบอกเลยว่าถ่ายรูปเอาไปลงโซเชียล
สุดท้ายมีคนสังเกตเห็นว่าข้างหลังข้างหลังมีเรื่องหลอนครับ

ถ้าจะบอกว่าเป็นเงาแล้วก็มันมีความแปลกไง มันเป็นเงาที่แบบดูแบบอ่า อ่าเออ มันไม่มันไม่มันไม่สมส่วนเหมือนเป็นเงาคนน่ะ คุณเอา จริงดูไม่สมส่วนอะคุณดูสิอะเหมือนอะไรอะ เหมือนเหมือนเหมือนยืนแบบขังหลังค่อมๆอยู่อะ เออมันก็แปลก้ นะเอ้าทีนี้ เจ้าของคลิปเขาก็เชื่อว่ามันเป็นมันเป็นภาพติดวิญญาณ โอ เอานี่
ปรากฏให้เห็นในคืนวันเพ็ญ

ทีนี้ชาวเน็ตเขาก็เห็นนะเขาก็วิภาควิจารณ์ไปค่ะ
บอกว่าเอ๊ะเป็นคนแก่ที่เขาก้มเก็บเหรียญหรือเปล่า
มันมีเงาสะท้อนด้วยบางคนก็บอกว่าดูดี
เขาไม่มีหัวไม่น่าจะเป็นคน

อะไรนะ ของรักของข้า กระทงรักของข้าข้าจะไม่เกี่ยวแล้ว ก็กอแลม
คุณผู้ชมเห็นว่าเป็นอะไรคะเปิดพื้นที่ไลน์หน้าจอคุยกันค่ะ

เรื่องการถ่ายรูปติดบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกตินะครับ
มาดูเรื่องของการสร้างรายได้กันบ้างดีกว่า
หนุ่มสตูนค่ะเขาบอกว่าชวนญาติญาติมาสร้างรายได้เสริม
ทำข้าวหลามแต่ข้าวหลามเขามีความแตกต่าง
เขาบอกข้าวหลามของเขากินได้ทั้งวันเลยเอาไปดูค่ะ
ดูสิเฮ้ยข้าวหลามหลากสี
สีสันสวยงามไหม น่ากินเนอะ น่ากินฮะ
ที่บ้านเขานุ้ยค่ะตำบลวังกระจานอำเภอควนโดนจังหวัดสตูน
คนที่เป็นเจ้าของไอเดียข้าวหลามหลากสีสัน
ชื่อว่าคุณสุรสิทธิ์พลาอาจค่ะเขาก็เล่าให้ฟัง
จริงเป็นครูตาดีกานะแล้วก็ทำสวนยางพาราเป็นหนึ่งในทีมปีนเขาเขาบอคะ
แต่ในช่วงหน้าฝนกรีดยางไม่ได้มันต้องหารายได้ได้สิ
แต่ในพื้นที่มีไผ่โป๊ะไงไผ่โป๊ะจำนวนมาก
อ้าวมาทำข้าวหลามขายสิญาติญาติจ๋าเขาก็เลยชวนมาทำเผาข้าวหลามอย่างนี้ค่ะ
เขาบอกอย่างนี้คุณสุภาษาราทำทั้งทีโลกต้องจำฮะจะธรรมดาไม่ได้
แกเลยปิ๊งไอเดียครับทำข้าวหลามหลากสีมาซะเลย
ค่ะ เปลี่ยนบ้างสีชมพูได้ไหม สีชมพูนี่จากอะไรมาจากอะไรคะ
แก้วมังกร อ่าแล้วสีเหลืองล่ะ สีเหลืองจากฟักทอง
ค่ะ โอ้แล้วสีม่วงล่ะ เออเก่งเก่งเก่งเก่ง อัญชันแน่
อ้าวแล้วสีเขียวล่ะ อุ้ยคุณเก่งอีกแล้ว ต้องใบเตยสิคะ
แต่สูตรนี้ครับจะเพิ่มเติมด้วยการผสมเนื้อมะพร้าวอ่อนครับ
โอ้โหเป็นไงเคล็ดลับความอร่อย
แล้วเขาใช้น้ำมะพร้าวแทนน้ำเปล่าด้วยนะมันดีตรงนี้นี่แหละครับ
อร่อยเข้มข้นเอาไปลองไปลองฟังเสียงของเจ้าของไอเดียหน่อยฮะ
ข้าวเหนียวหลามจริงๆก็กินธรรมดาก็ได้ แล้วก็จะกินแบบไป กับน้ำแกง
น้ำแกงเนื้อคั่วเนื้อนะครับคั่วไก่หรือว่าจะเป็นกินกับนม
น้ำผึ้งน้ำน้ำผึ้งน้ำหวานพวกเนี้ยได้หมดว่าจะจะกินกับกาแฟ
ชาเย็นพวกนี้ได้หมดเพราะเป็นอาหารที่แบบกินตอนเช้า
หรือว่าทานเล่นได้ตลอด ทั้งวันครับผม ทานเล่นได้ตลอดเลย
ได้ทั้งวันเลย ได้ทั้งของข้าวของหวาน กินได้ทั้งวันอะ จริง
เอกลักษณ์อย่างหนึ่งเขาบอกว่าของเขามันมีใบตองอ่อนม้วนเข้าไปด้วยนะ
กระบอกไม้ไผ่ก่อนที่จะกรอกข้าวเหนียวต้องใส่ไส้ลงไปด้วย
ตามออเดอร์ใช่มะพร้าวอ่อนอันนี้ยอดฮิตที่สุด
ไส้ถั่วดำไส้ลูกเดือยในอนาคตเขาบอกเดี๋ยวมีจำปาดะกับทุเรียนด้วยนะ
จำปาดะกับทุเรียนอันนี้ผมไม่เคยทานจริงไส้ที่แบบว่าใส่ลงไปใน ข้าวหลามอย่างเงี้ย
มันต้องอร่อยเนอะ เนอะเอ้าอย่างนี้ละกันอยากกินอยากลอง
สั่งจองล่วงหน้าไหม เขาบอกว่าเปิดรับออเดอร์นะครับ ค่ะ
เฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์เท่านั้นขายอยู่ที่กิโลกรัมละแปดสิบบาทเฉลี่ย
ก็ประมาณสักสามกระบอกก็ได้สักหนึ่งโลแล้วสั่งจองได้นะครับ
คุณโทรไปเลยเราขึ้นให้แล้วนี่หมายเลขโทรศัพท์นี่เลยจะเอากี่บ้องล่ะ
จับได้หมดทุกบ้องอะ เอามาเลยสามบ้องสี่บ้องห้าบ้อง
เยอะไปเหรอ ชอบกินหลายบ้องในเราอะ
คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์สุดระทึกนะครับ
ผู้ต้องสงสัยหลบหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
มีกฎหมายไหมในรถเนี่ยมีปืนมีระเบิดไหม เอาลงรถหน่อยลงรถหน่อย ขออนุญาตแป๊บนึงนะ ขออนุญาตแป๊บ
เฮ้ย ตรงนี้นะพี่เฮ้ยเฮ้ย
พอเจ้าหน้าที่เขาแสดงตัวขอตรวจค้นหน่อยเท่านั้นแหละครับ
คนขับรถกระบะคันนี้โอ๊ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ต้องตรวจไม่ต้องตรวจ อืม ว่องว่องว่อง
ม่วงแน่นอน ก็เลย เหยียบไปอย่างเงี้ยครับ
เหยียบออกไปเลย โอ้นี่อันตรายมากนะ
เจ้าหน้าที่ต้องตามนะ ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่นี่ตามนะ
ตามยาวเลยจากบางพลีไปจับได้ที่บางปู
นั่นไง ตอนแรกตำรวจเขาสงสัยนะไอ้หนีขนาดนี้ขายหรือเปล่า
แต่พอตรวจรถไปไม่มีเลยแต่มีอยู่ในตัวนั่นแหละเสพ
เสพแค่นั้นเองก็เลยหนีค่ะ
เอออ้าวเนี่ยครับ

เป็นวินาทีที่จับตัวเอาไว้ได้นะครับ

ผู้ก่อเหตุเป็นพ่อค้าขายผลไม้นะ

แตงโมแตงโมแตงโม ไม่รอด

แต่เรื่องนี้ไม่ได้มาพูดกันขำเล่นนะ

สุดท้ายยังไงก็ต้องโดนจับอยู่ดีนะครับ

ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูความน่ารักของแก๊งหนุ่ม
เวลาเขาเจอสาวแม้กระทั่งเด็กเสิร์ฟ

พี่ครับ มีตำปูปลาร้าไหม มีไก่ย่างไหม มีแฟนไหม

君の虜になって。

まえばきっとこの夏は。

คุณเคยไหมอย่างนี้คุณเคยไปแซวเขาอย่างนี้ไหมมี

แต่ไปไปวิจารณ์เรื่องนี้โอ้โหผมบอกเลยนะบางทีก็

ด้วยครับด้วยภาพเค้กวันเกิดสุดน่าตกใจ แล้วก็ติดตามด้วยรายการต่อไป โอ้ยังไงคะ
ข่าวเย็นไทยรัฐต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ โอ้ย อยากเค้กเด้เนาะ
แซ่บแท้เค้กเกซีไหม จ้าเอ๋ จ้าเอ๋จ้าเอ๋จ้าเอ๋ นี่กูสิกินลงบ่เนาะ
ก็เป็นดูจังซี่เนาะ เอ้ยอยากเค้กเด้เนาะ